ที่จังหวัดน่านครับก่อนหน้านี้พบศพผู้ชายคนหนึ่งนอนตายอยู่ในบ้าน

สภาพศพของเขาก็ดูว่าเหมือนคนนอนปกติ

หลังจากเวลาผ่านไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง

เมียของผู้ตายยอมรับสารภาพ
ผัวที่ตายในบ้านฝีมือฉันฆ่าเอง

ฉันโดนวิญญาณผัวฉันตามหลอกหลอนทุกวันทุกคืนเลยอะ
หมาก็หอนวิญญาณก็มาหลอกมาหลอน
ต้องยอมรับสารภาพเปิดปากกับตำรวจ
ผมยาวเหมือนกันนะ เนี่ย เธอบอกว่ายังไงรู้ไหม ที่ฉันต้องทำแบบนี้ เพราะที่ผ่านมาฉันตกเป็นกระสอบทรายให้ ยังไงคะ
ฉันซ้อมทุบตีเคยโดนเขาบีบคอฉันจนเกือบตายอาศัยจังหวะตอนเขาหลับมัน
คิดขึ้นมางั้นกูชิงฆ่ามึงก่อนก็แล้วกัน

ตำรวจสภเมืองน่านรับแจ้งเหตุ

พบร่างนายอินอันนี้เป็นชื่อสมมุติ

ในพื้นที่ตัวเมืองน่านนะฮะ

และมีแผลขีดขวนบริเวณคางด้านซ้าย

เมื่อวานนี้ผลชนะสูตรออกมาแล้วครับมิ้นคุณผู้ชม

ผู้ตายเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
และมีรอยกดรัดบริเวณลำคอ

จับกลุ่มตัวนางจันทร์นี่ก็ชื่อสมมุตินะ

เหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันฮะ
ตาคล้ำหน้าหมองไปหมดเลย

ฉันเป็นคนฆ่าผู้ตายจริงๆฉันฆ่าผัวตัวเอง ยี่สิบเจ็ด กันยายนเธอเล่า
ให้ฟังบอกว่าอย่างนี้ฮะตอนนั้นผัวฉันนอนอยู่นอนหลับอยู่บนที่
นอนชั้นล่างของบ้านนั่นแหละก็คือจุดที่ไปเจอศพอะ เหมือนเขา
นอนตะแคงอยู่แล้วฉันเห็นภาพตอนที่เขากำลังหลับแล้วมัน
คิดขึ้นมามันแวบขึ้นมาในหัวนึกถึงตอนที่ผัวฉันชอบ
ทะเลาะหาเรื่องตบตีฉันสารพัดทำร้ายร่างกายฉันแล้วหนัก
ที่สุดคือเขาเคยบีบคอฉันมาแล้วเกือบตายอะมันก็เลยมี
ความคิดชั่ววูบขึ้นมาตอนนั้นว่าอยากจะฆ่าให้ตายซะฉัน
จะได้ไม่ต้องถูกทำร้ายอีกต่อไป เป็นความคิดชั่ววูบนะฮะ
เธอบอกนะถ้าปล่อยไว้แบบนี้วันใดวันหนึ่งฉันคงโดน
ทำร้ายอะฉันอาจจะตายไปสักวันหนึ่งก็ได้ เธอไม่อยากตายฮะ
สิ่งที่เธอทำก็คือ หยิบยื่นความตายให้กับผัวของตัวเองก่อนครับ
ไปเอาผ้าขาวม้ามามัดมือผู้ตายและจับคว่ำหน้าแล้วก็ใช้ผ้าอีกผืนรัดคอ
เธอคว้าเอาถุงพลาสติกซ้อนสองชั้นสวมหัวผู้ตายแล้วเอามือซ้ายอุดจมูกอีกต่างหากคือ
ทำทุกทางที่ให้เขาหายใจไม่ออก เสร็จแล้วพอเขานิ่งแกะผ้าออกแกะถุงพลาสติกออก
พลิกตัวผู้ตายให้เหมือนคนนอนหงายนอนหลับปกติทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเอาผ้าที่รัดคอผัว
เอาถุงพลาสติกที่มาสวมหัวผัวนั้นเอาไปเผาทิ้งทำลายหลักฐาน แล้วก็ทำตัวเหมือนปกติเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จัดงานศพให้กับผัวอย่างดีเลย ช่วงจัดงานศพนี่แหละเธอบอกมันเริ่มมีอะไรแปลก
วิญญาณของผู้ตายเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน แม้จะเผาศพไปแล้วหมาก็ยังเห่ายังหอนทุกคืน บางครั้ง อืม
เธอบอกแบบนี้นะฮะ ได้ยินเสียงผู้ตายอะ ตะโกนถาม มึงฆ่ากูทำไม แล้วเจอแบบนี้มาแปดคืนติด โอ้โฮ
เธอก็เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนไงตาคล้ำเหมือนหมีแพนด้า
สภาพอิดโรยมาสารภาพกับตำรวจ นอนไม่ได้ครับ
จนกระทั่งตำรวจมาจับแล้วเธอก็สารภาพความผิดทนไม่ไหวแล้ว
โดนวิญญาณของผู้ตายมาตามหลอกหลอนอันนี้เธอเล่านะฮะ
เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล หรือจริงๆมันอาจจะมาจากความรู้สึกผิดในใจก็ได้

ปิดต่อไปไม่ได้แล้วเพราะยังไงเนี่ยผลชนสูตรออกมาปั๊บ
เดี๋ยวการตรวจสอบพยานหลักฐานทุกอย่างมันก็จะต้องจับต้นชนปลายได้อยู่ดี

อืม วันนี้คุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องอะครับ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านตรวจสอบบริเวณรอบบ้าน
ก็มีสายสินผูกโยงจากสารพระภูมิโยงไปรอบตัวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าหลังเกิดเหตุเมียและลูกทั้งสองคนของผู้ตายก็ไปทำบุญนะ
ทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ไปสู่สุขติ
จะได้ไม่ต้องมาวนเวียนหลอกหลอนคนในบ้าน
มีข้าวของบางส่วนครับโต๊ะไม้ที่ทำใหม่
เตรียมถวายพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
ยายของผู้ตายบอกว่า ยายเพิ่งมารู้ข่าว
ตกใจมากนะ ตอนแรกที่ยายรู้เนี่ย
ก็คือว่าหลานหมดสติแล้วก็ไหลตายเหมือนหลับแล้วก็ตายไปเองเลย
ญาติญาติก็สงสัยมันจะเป็นไปได้เหรอ
เพราะหลานชายก็ไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรมาก่อน
แล้วที่ว่าหลานสะพ้ายอ้างว่าก่อนหน้านั้น
ถูกหลานฉันเนี่ยก็คือผู้ตายทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยเนี่ย
จนต้องชิงฆ่าหลานชายก่อนนั้นไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง

ขยันทำงานแล้วก็รักครอบครัวรักเมียรักลูก
เขาไม่มีเหตุผลต้องไปทำแบบนั้นกับเมียหรอก
ส่วนไอ้ประเด็นที่ว่าคนก่อเหตุน่ะ
หลานสะพ้ายมาอ้างว่าถูกผีมาหลอกมาหลอน

ยายอยู่ตรงนี้ทุกวันไม่เคยได้ยินอะไรเลย
เขาไม่เห็นมาปรากฏตัวมาเข้าฝันมาบอกอะไรยายเลย
สงสัยน่าจะเกิดจากความผิดในใจของคนก่อเหตุนั่นแหละมั้ง
เขาก็เลยไปยอมรับสารภาพกับตำรวจ

แล้วก็คงสงสัยว่าทำไมแม่ต้องฆ่าพ่อด้วย
คนอื่นนั้นขอไม่ให้ข่าวไม่ให้ข้อมูลนะฮะ

เนื่องจากยังโศกเศร้าอยู่และยังตกใจยังทำใจไม่ได้
นายปียะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยอบตนาซาวที่ลงพื้นที่วันเกิดเหตุ
ให้ข้อมูลบอกว่าตัวเขาเองและเจ้าหน้าที่เขาสงสัยตั้งแต่แรกเลย
พอไปเจอศพปั๊บเนี่ยสงสัยเลย
เหมือนโดนฆ่าเหมือนโดนฆ่าท่านอนของผู้ตายเหมือนถูกจัดระเบียบร่างกายเอาไว้เป็นอย่างดี
แล้วตาเหลือไปเห็นที่คอเนี่ยเหมือนมีรอยช้ำมีรอยเล็บขวนด้วย
ยังไม่ได้บอกให้ญาติและครอบครัวได้รู้ในตอนนั้น
เพราะตอนนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเมียของผู้ตายเนี่ยร้องไห้เสียใจคือทำทุกอย่างจนน่าสงสาร
เหมือนคนที่แบบต้องมาสูญเสียผัวไปกระทันหันพอมารู้ทีหลังนี่ก็ตกใจนะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง
แล้วตัวแม่คนที่เพิ่งจะรับสารภาพเนี่ยเขามีอาการแบบไหนบ้าง ตอน
เข้าไปครั้งแรกก็เจอร้องไห้อยู่หน้าบ้านครับ
อืม ได้ได้ได้มาเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังไหมคะ ไม่ไม่เล่า
ครับ ครับ
คือทางทางตัวแฟนของคนตายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พูดหรือว่ามีบทบาทอะไรเลยตอนนั้น
ครับร้องร้องไห้ครับร้องไห้อย่างเดียว ตกใจครับ
นึกว่านึกว่าจะเป็นเรื่องจริง ครับ
คือทำงานมากี่ปีแล้วเคยเจอเคสแบบนี้ไหม อืมเคส

เบื้องต้นนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เจ้าตัวนั้นไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ทำเรื่องขอประกันตัวออกมาแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใด
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ